ซึ่งเราก็เพิ่งแจ้งไปตอนเช้า
แต่ผมเห็นด้วยกับท่านพัฒนา

ลงไปในประชุมครม.ก็ฝาก

ไปสอนมวยท่านรัฐมนตรีหน่อยนะครับ

ไม่ใช่อยู่อยู่ก็มอบไปอย่างเดียวแล้วก็
คนที่รับมอบบอกว่าไม่ว่าง
คือจะมอบเนี่ยต้องมอบคนที่ว่าง

ไม่ใช่เอาคำกล่าวอ้างมาว่า

มันเพิ่งเป็นเรื่องที่เพิ่งคุยกันไม่

เพราะนั้นก็ต้องรู้แล้วครับใครว่างใครไม่ว่าง

ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีเก่านะครับ